แล้วก็นำมาซึ่งการจับกลุ่มมินนี่ด้วยใช่ไหม
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับคนที่มาเปิดเผยเรื่องของการไปดูพวกบัญชีม้า

เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมชุดทำคดีแล้วพบว่า
มีธุรกรรมการเงินของกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นบัญชีม้า
มันไปเชื่อมโยงถึงสื่อมวลชนเจ็ดคน
และหนึ่งสมาคมสื่อมวลชนในชื่อบุคคล
สื่อมวลชนแต่ละรายเนี่ยจะได้รับเงินไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม
มีตั้งแต่หลักพันก็มีหลักหมื่นก็มี
ส่วนจะออกหมายเรียกในฐานะพยานหรือไม่นั้น
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างพิจารณาครับ
รับเงินจากบัญชีม้านะครับ แตก แตกต่างกันไปครับแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็มีแต่หลักพันหลักหมื่นนะครับ ครั้งละเท่าไหร่ครับท่านเท่าที่ดู หลักหมื่นหลักแสนไหมท่าน
ระยะเวลาบางคนก็รับต่อเนื่อง นะฮะ
บางคนก็เป็นครั้งครั้งถี่สุดก็คือหลักเดือน
โอ้เดี๋ยวนะครับเจ็ดคนกับหนึ่งหน่วยงาน
หน่วยงานมีรายงานว่าเป็นสมาคมสื่อมวลชน
เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ จ่าย เออ

คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปคำให้สัมภาษณ์ของรองโจ๊ก
ท่านบอกว่ามีมี ให้เงินเป็นเป็นเหมือนสินน้ำใจ
เลี้ยงข้าวให้กับนักข่าวเพราะว่าก็รู้ว่านักข่าวเงินเดือนน้อย
แต่ไม่รู้ว่าการให้เนี่ยมันเป็นการให้ผ่านบัญชีม้า
ที่พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ท่านเปิดเผยในการค้นหา
ข้อมูลหลักฐานในเรื่องนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอการยืนยันแต่พลตำรวจโทไตรรงค์ยังบอกอีกว่าหลังจากคดีนี้เป็นข่าวออกไป
มีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าในกลุ่มเว็บพนันออนไลน์
เข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจแล้วกว่าสิบรายครับ
ซึ่งชุดสืบเนี่ยกำลังตรวจสอบยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดีนี้หรือเปล่า
ส่วนตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาแปดรายแรก
ไหม ต้องมาดูคดีนี้เนี่ย ท่านยืนยันว่าไม่กดดันแล้วก็ไม่มีใครมาโทรมากดดันท่านด้วย
แล้วก็ย้ำกับนักข่าวว่า ไม่กังวลนะถ้าหากว่าฝั่งของบิ๊กโจ๊กตั้งทนายฟ้องกลับเนี่ยเพราะท่านก็ปฏิบัติตาม
ขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างครับคุณผู้ชม อืมนี่แหละเรื่องของเงินเรื่องนี้ที่ดอมเล่าไปทั้งหมด

หนึ่งให้ทำไมก็พอจะได้คำตอบบ้าง
ให้เป็นสีน้ำใจเพราะนักข่าวเงินเดือนน้อย
สองให้อย่างไรให้เงินสดหรือว่าเป็นการโอน
ถ้าเป็นการโอนข้อสามที่สงสัยคือทำไมต้องใช้บัญชีม้า
อันนี้ต้องตอบให้ได้นะต้องตอบให้ได้